คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ

ดิฉันกำลังจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าจุดตรงนี้มันเลนไหนกันแน่
รถคันที่ติดกล้องหน้ารถอะเขาบอกว่าทำไมมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาแบบนี้อะ Start recording emergency video.

คุณก็งงใช่ไหมว่าสรุปว่าไอ้เลนส์ตรงนี้ มันคือเลนส์ฝั่งที่มอเตอร์ไซค์เขาต้องมา

คุณดูคุณดูลูกศรแดงที่เราชี้ไว้เห็นไฟแดงใช่ไหม

อันนี้มันคือฝั่งที่รถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาอยู่ถูกแล้ว

ใช่ก็ต้องเบี่ยงเข้าซ้ายต่อค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้พี่รายเดอร์
พี่รายเดอร์ใส่เสื้อเขียวเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าขี่มามัวแต่ก้ม
แต่ท้ายที่สุดมอเตอร์ไซค์เขาก็มาเฉียวรถคันที่ติดกล้องนะ
ก็กลายเป็นว่าเอารถคันที่ติดกล้องก็รถก็มีรอยเฉียวชนด้วยค่ะ
เส้นในกรุงเทพเนาะ สกายวอล์กปทุมวันนะคุณ กลางคืนนึกภาพออกไหม
จะเข้าเลนผิด บางทีเนี่ยมันเป็นเลนที่เปิดเอาไว้สวนทาง เออ ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือตอนนั้นน่ะต้องสังเกตสังเกตไฟสังเกตอะไรให้ดีๆเลยอะค่ะใช่ครับ
ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าอันนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
รายเดอร์คงมัวแต่มองทางมองเอ่อมัวแต่มองโทรศัพท์ไม่ได้มองทางหรือเปล่า
หรือรายเดอร์เองอาจจะไม่ชินเส้นทางไม่รู้มั้งว่าตรงนี้

ทีนี้พอมาก็อาจจะเข้าเลนผิดแล้วพอมาเจอรถที่อยู่ข้างหน้านี้ก็พยายามที่จะหักหลบอะค่ะ